แกนนำบางส่วนส่วนใหญ่ก็อยู่ที่กรุงเทพมหานคร
แต่แกนนำอีกส่วนหนึ่งก็ให้ความสำคัญกับพื้นที่ต่างจังหวัด
ไปจังหวัดเชียงรายครับมีสอสอเขตนะฮะ
ได้เจ็ดนะครับเจ็ดคน
กองเชียร์ก็มาให้กำลังใจผู้สมัครสอสอกันอย่างคึกคัก
เชียงรายมีทั้งผู้สมัครทั้งหน้าเก่าแล้วก็หน้าใหม่นะครับ
ชิงเก้าอี้กันไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยก้าวไกล
ภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติแล้วก็พลังประชารัฐนะครับ
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ครับนายธนากรจึงรุ่งเรืองกิจ
ประธานคณะก้าวหน้าในฐานะผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกล
มั่นใจคุณธนากรใช้คุณธนาธรใช้คำนี้บอกจะทวงแค้นพรรคเพื่อไทยนะ
ขณะที่นางศรีนวลบุญลือนะครับผู้สมัครสอสอจากภูมิใจไทย
ก็ยังเชื่อมั่นว่ายังได้รับการสนับสนุนจากประชาชนในพื้นที่อยู่
ไปดูจังหวัดใหญ่อย่างนครราชศรีมานะครับภาคอีสาน
มีสสแบบแบ่งเขตในสิบหกเขตเลือกตั้ง
วันแรกนะครับยอดผู้สมัครทะลุไปแล้วกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบคนจากพรรคการเมืองสิบเอ็ดพรรค

ขณะที่แก่นำพรรคการเมืองคนสำคัญนะครับแล้วก็กองเชียร์ไปให้กำลังใจ
ผู้สมัครของพรรคตัวเองก็อย่างคึกคักมีแกนนำและหัวหน้าพรรคนำทัพไปนะฮะ
อย่างเช่นนายสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภประธาน พรรคชาติพัฒนากล้า
พรรคเพื่อไทยเนี่ยคุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการ
นายวิรัตรัตนเศรษฐ์นะครับแกนนำพรรคพลังประชารัฐแล้วก็พรรคภูมิใจไทยคุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับหัวหน้าพรรคไปเองเลยขณะที่รวมไทยสร้างชาตินะครับนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์แกนนำพรรคก็พาผู้สมัครไปด้วยตัวเองเช่นกันครับ
ต้องคึกคักแล้วครับสำหรับบุรีรำสำหรับภูมิใจไทย
ในพื้นที่นี้นะครับมีสอสอสิบเขตต้องจับตา
เพราะว่าจะเป็นการแข่งขันระหว่างพักเพื่อไทย
ก้าวไกลแล้วก็ประชาธิปัตย์รวมถึงพลังประชารัฐ
แล้วก็ไม่ทิ้งรวมไทยสร้างชาติที่ส่งผู้สมัครทั้งหน้าเก่า
หน้าใหม่ครับท้าชนกับภูมิใจไทย ไปดูสุพรรณบุรีครับ
มีห้าเขตเจ้าของพื้นที่เดิมนายวราวุฒิศิลปะอาชา
หัวหน้าภักดิ์ชาติไทยพัฒนาก็ชูนโยบายหาเสียงแล้วก็ลงพื้นที่นะครับ
โดยมั่นใจว่าจะคว้าชัยชนะเหนือคู่แข่งไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทย
หรือพรรคประชาธิปัตย์ ไปดูชลบุรีครับมีสิบเขตครับ
เป็นการวัดกัน วัดกันระหว่างนายสนธยาคุณปลื้มพรรคเพื่อไทย
กับรวมไทยสร้างชาติที่นำโดยนายสุชาติชมกลิ่น
ที่ก็หวังจะปักทงในพื้นที่นี้กันนะครับ
ส่วนที่จังหวัดระยองนะครับมีห้าเขต
วันนี้มีพรรคการเมืองสิบพรรคส่งผู้สมัคร
ขณะที่นายสาธิตปิตุเตชะครับขออภัย
รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็พาผู้สมัครนะครับ

ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับลงใต้กันบ้าง

วันนี้นายธนาธนากรวังบุญคงชนะนะครับ
ก็ไปให้กำลังใจผู้สมัครสสพรรครวมไทยสร้างชาติ
ขณะที่นายรังสิมันโรมจากก้าวไกลนะครับก็มั่นใจว่า
จะล้มช้างให้ได้จะปักทงให้ได้